เขาก็เตรียมทีมกันอยู่ค่ะล่าสุดตอนนี้ฝึกซ้อมอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ
ภายใต้การดูแลของพลเรือเอกอารักษ์แก้วเอี่ยมผู้จัดการทีม
ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทปตทสำรวจและก็ผลิตปิโตเลียมจำกัดมหาชน

ซึ่งก็มีตัวแทนของปตทสผนะคะนางนัทโลสุวรรณผู้ช่วยกรรมการ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
สายงานสื่อสารและองค์กรสัมพันธ์ก็ไปพูดคุยกับบรรดานักกีฬาที่เตรียมทีมฝึกซ้อมกันอยู่ค่ะ
เคยผ่านเวทีโอลิมปิกมาแล้วด้วยนะคะในปี สองพันสิบ
ซึ่งปตทสพค่ะก็ทุ่มงบประมาณถึง สิบล้านห้าแสนบาท
เพื่อสนับสนุนทั้งค่าอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายในการแข่งขันในต่างประเทศ
รวมถึงการว่าจ้างโค้ชชาวต่างชาติมาดูแลนักกีฬาให้สามารถประสบความสำเร็จในซีเกมครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกอารักษ์ก็ยอมรับนะคะว่านักกีฬา ยี่สิบ คนตอนนี้ขวัญกำลังใจดีเยี่ยม
ก็หลังจากเก็บตัวฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้มั่นใจด้วยว่าจะคว้าได้ทั้งหมด สิบสอง ประเภท ที่เข้าแข่งขันโอ้โฮ
ขึ้นอยู่กับจังหวะในวันนั้นเขาบอกว่าไม่อยากกดดันเด็ก
ถือว่าประสบความสำเร็จถูกต้องคือได้ หวังว่า
ก็จะเดินทางไปที่เกาะลังกาวีสถานที่แข่งขันจริง